พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยนะครับ

เป็นเหตุการณ์ที่คุณลุงวัยหกสิบสามปี
ไปก่อเหตุข่มขืนคุณยายวัยเก้าสิบสี่ปี

แต่ปรากฏว่าจังหวะที่กำลังจะข่มขืนเนี่ยนะคะ
ลูกสาวของคุณยายมาเห็นเหตุการณ์
ก็เลยร้องตะโกนให้เพื่อนบ้านมาช่วยกันจับตัว
แล้วจับตัวคุณลุงคนนี้เนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ย
ส่งตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลควนมะพร้าว

ลูกสาวคุณยายก็คือเนี่ยค่ะพี่ผู้หญิงเสื้อสีม่วงเนี่ยนะ
อายุห้าสิบแปดปีพาคุณแม่ ก็อายุเก้าสิบสี่ปีค่ะ
เดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทธลุง
หลังจากที่ถูกคุณลุงอายุหกสิบสามปีเพื่อนบ้าน
บุกเข้าไปข่มขืนขณะที่คุณยาย อยู่ในบ้านตามลำพังอยู่คนเดียว
แล้วคุณยายเองก็อาการท่านเนี่ยก็หลงลืมแล้วเนี่ยนะคะ
ลูกสาวของคุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าคุณแม่เนี่ยอาศัยอยู่กับน้องชาย
ส่วนตัวเองเนี่ยอาศัยอยู่บ้านใกล้กันก็คือบ้านเนี่ยอยู่ติดกันแล้วค่ะ
แต่ขณะเกิดเหตุน้องชายออกไปทำงานตัวเองกับญาติญาติเนี่ยนั่งอยู่หลังบ้าน
คุณแม่อยู่ในห้องครัวระหว่างนั้นคนก่อเหตุซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกัน
แวะไปหาคุณแม่ที่บ้าน คือก็เป็นเพื่อนบ้านนะ
ไม่มีใครสงสัยว่าจะทำอะไรแบบนี้ค่ะ
เพื่อนบ้านก็อายุหกสิบสามแล้ว ใช่ จากนั้นหลานสาวเนี่ยเข้าไปในห้องครัว
เห็นคนก่อเหตุนะคะกำลังข่มขืนคุณยาย
หลานสาวก็เลยตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากญาติญาติ
ให้มาช่วยกันจับตัวคนก่อเหตุเอาไว้
แล้วก็คาดกันนะคะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยน่าจะก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วด้วย
นะคะ รถแกจอดอยู่หน้าบ้านเราว่าอื้อแล้วแม่แกไปไหนวะเราก้าวไปเลยตึ้งพอในในห้องเราไปเยี่ยมเนี่ยมาไม่เราเดินตรงไปในครัวเราเล่นแกเลยมันเนี่ยเอ้ามันทำไมเราอยู่
บ้านไม่แค่เราเราไปเดินตามไปเลย
ว่าแต่แกต้องไปนี่ตึงแกเดินแกยิงแบบนี้
ไอ้ เราเล่นกาตาที่เราวิ่งแต่บอกแม่ก็ทีนี้

เอ็นว่าเลย แม่แก่ แกหลงหลงลืมลืมเก้าสิบกว่าแล้ว ตลกขนมไทย ไม่แก่พูดได้ไหม
แล้วแกจำอะไรไม่ได้เลย
คือลูกสาวของคุณยายเนี่ยนะคะเล่าเพิ่มเติมบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยบอกว่ารักนะ
บอกว่ารักนับถือคุณยายเหมือนกับเป็นแม่อีกคนหนึ่งอะค่ะ
ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาก็เคยพาคุณยายออกไปนอกบ้าน

อ้างบอกว่าไปเหลาก้านมะพร้าวมาขายตามประสาผู้สูงอายุ
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมาก่อเหตุลักษณะแบบนี้ขึ้น
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยไม่แน่ใจนะคะว่า
ก่อเหตุแบบนี้มากี่ครั้งแล้วเคยก่อเหตุมาแล้วบ้างหรือเปล่า
ทีนี้ผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ตำรวจบอกว่ายังคงให้การปฏิเสธนะคะ
แต่ตำรวจไปตรวจสอบพบคราบอสุจิค่ะ
ติดอยู่ที่กางเกงเบื้องต้นส่งตัวผู้เสียหายเนี่ย
ไปตรวจร่างกายเพื่อใช้ประกอบสำนวนคดี
ตำรวจบอกว่าแจ้งข้อกล่าวหาสองข้อหากับคนก่อเหตุนะ
คือหนึ่งบุกรุกเคหสถาน
ข่มขืนกระทำชำราวหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตัวเอง
พร้อมกับนำตัวส่งไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
อืม ไม่น่าเชื่อนะ

คืออายุหกสิบกว่าเนี่ยรุ่นนี้นี่ต้องเข้าวัดทำบุญสวดมนต์แล้วนะ

คือถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยแบบนี้เขาเรียกตะแก่ตันหากลับ